มาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐค่ะ คุณผู้ชมตามต่อคดีนี้กันค่ะ
คดีที่สิบตำรวจโทยิงไปทำร้ายร่างกายอดีตทหารหญิงรับใช้เนี่ยนะคะ
วันนี้แฟนนุ่มนะคะของสิบตำรวจโทหยิงกรศศิก็ไปมอบตัวกับตำรวจสภ.ชะอำแล้วค่ะ
หลังจากที่ผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีข้อหาร่วมทำร้ายร่างกาย ครับ
ตอนที่ไปนี่ก็ไปพร้อมกับทนายความนะคะไปที่สภ.ชะอำนายคมสิทธิ์จังพาณิชย์ค่ะ
น้องชายนักการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดราชบุรี
แล้วก็เป็นแฟนหนุ่มของสิบตำรวจโทยิงกรสสิผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกายนี่แหละค่ะนะคะ
คือวันนี้ไปเพราะว่าถูกแจ้งความนะคะระบุว่าเป็นคนที่ร่วมกับสิบตำรวจโทหยิงทำร้ายร่างกาย
พอมาถึงตำรวจก็นำเข้าพบพนักงานสอบสวนทันทีนะคะ
ขณะที่อีกด้านหนึ่งผู้เสียหายวันนี้ก็มาเหมือนกันค่ะ
มาพร้อมกับทนายความนะคะนายพิพัฒน์รำจวนเพื่อขอคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวน
เพราะว่าผู้เสียหายกังวลเรื่องความปลอดภัยถ้าผู้ต้องหาได้ประกันตัวนะคะ
เนื่องจากว่าครอบครัวของเธอยังอาศัยอยู่ในจังหวัดราชบุรี
ส่วนประเด็นที่ผู้ต้องหาอ้างว่าลงมือทำโทษเพราะว่าอบรมสั่งสอน
เธอบอกว่าอยากถามกลับว่าทำรุนแรงเกินไปหรือไม่เพราะว่าตีเธอจนดั้งจมูกหักค่ะ ณจุดนี้มันก็มีการทำร้ายจนดั้งหักค่ะจุดนี้มีค่ะหนูอยากรู้ว่ามันมันเกินไปไหม
ที่เกิดขึ้นกับคำสั่งสอนที่เกิดขึ้นหรือกับสิ่งที่หนูกระทำจนเขารู้สึกว่าเขาจะต้องสั่งสอนแล้วสิ่งที่เขาลงมือกระทำกับหนูเนี่ย มันเกินไปไหมค่ะกังวลใจค่ะ ครับในเรื่องอะไรบ้างอะครับ ยังไม่คือเกรงว่าถ้าศาลไม่ให้คัดค้านการประกันตัวนะคะ
เกรงว่าเราอาจจะถูกคุกคามหรือว่าอาจจะถูกข่มขู่อีกได้ค่ะ
แต่อย่างที่บอกค่ะว่าเราอยู่ในพื้นที่ของเขาซึ่งซึ่งเราไม่รู้เลยว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตวันเวลาเท่าไหร่เงี้ยซึ่ง
คนที่บ้านเนี่ยเขามันบางที มันระวังไม่ทันจริงๆค่ะคือเราเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นหนูกลัวค่ะ ค่ะ
การมามอบตัวของนายคมสิทธิ์เนี่ยนะคะก็ถูกสอบปากคำนานกว่าสามชั่วโมงค่ะนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตรายสาหัส
แล้วก็พาตัวไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะไปตรวจค้นห้องพักชั้นสามสิบที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะคะ
ในเขตเทศบาลเมืองชะอำก็ค้นอยู่ที่นั่นประมาณหนึ่งชั่วโมง
คมสิทธิ์เดินลงมาพร้อมกับตำรวจด้วยสีหน้าเคร่งเครียด
พอนักข่าวถามถึงเรื่องการมามอบตัววันนี้ให้การว่ายังไงบ้างเขาก็บอกว่าให้ไปถามร้อยเวรเองค่ะ
คุณช่วยหลบไปหน่อย ค่ะเราเราให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธค่ะพี่ พอดีอยากฟังคำชี้แจงพี่นิดนึงอะค่ะ เราเราเราสารภาพหรือปฏิเสธไหมคะพี่ กับกับข้อหาที่เขาแจ้งอะค่ะ เดี๋ยวดู คุยกับทางทางร้อยเวรได้เลย ค่ะแล้วเราอันนี้ไปศาลเลยใช่ไหมคะ อันนี้ไปศาลเลยใช่ไหมคะพี่
จากการที่ตำรวจไปตรวจค้นที่คอนโดมิเนียมเนี่ยนะคะทางผู้กำกับสภ.ชะอำบอกว่า
พิสูจน์หลักฐานได้พบร่องรอยคราบเลือดจำนวนหนึ่งที่พรมพื้นห้องค่ะ
ส่วนอุปกรณ์ที่ผู้เสียหายอ้างว่าผู้ต้องหาใช้ทำร้ายเป็นเศษเก้าอี้
อันนี้ไม่เจอนะคะผู้ต้องหาอ้างว่าเก็บทิ้งไปแล้ว
หลังก่อเหตุก็เข้ามาพักหลายครั้งมีการทำความสะอาดห้องค่ะ
ส่วนเครื่องช็อตไฟฟ้าคาดว่าสิบตำรวจโทยิงกรสสิ
เอาติดตัวไปด้วยเพราะว่าปกติก็พกติดตัวตลอดเวลาค่ะ
นายคมสิทธิ์เนี่ยนะคะตำรวจออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ซึ่งผู้ต้องหาก็เข้ามามอบตัวดังนั้นพนักงานสอบสวนไม่ได้คัดค้านการประกันตัวนะคะครับ
และล่าสุดมีรายงานบอกว่าตำรวจให้ประกันตัวไปแล้วด้วยวงเงิน หนึ่งแสน บาทค่ะ อืมครับ